ต้องบอกว่าเป็นคู่บุญจริงสำหรับณเดชน์ยายา
เขาเป็นคู่จริงกันแล้วใช่ไหมฉันอยาก
ค่ะคราวที่แล้วนี่ทริปที่ปารีสนะ
ปล่อยรูปสวีทหวานนี่รูปนี้รูปนี้
แต่ว่าเป็นห่วงยายาไม่รู้จะตกหรือเปล่านะคะ
แต่คงไม่ตกเพราะพี่แบรี่เนี่ยหูประคับประคองไว้อย่างดีเลยนะจ๊ะ

แต่ขอเปลี่ยนโหมดเป็นงานบุญนะคะ
ทั้งคู่นะถือโอกาสวันนี้เป็นวันหยุดพอดิบพอดีเลย
ยกกันสองครอบครัวรวมถึงผู้จัดการ
ส่วนตัวพี่เอสุปชัยนะที่แต่งตัวจัดเต็มแบบไม่แคร์สภาพอากาศ
ร้อนขนาดไหนแต่ขอจัดเต็มเพื่อแฟนจริงสำหรับพี่เอนะคะ
แล้วก็พร้อมแฟนคลับนะเยอะแยะเลย
ไปทำบุญใหญ่ค่ะกันที่สำนักสงฆ์เขากระดาษจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
งานบุญรอบนี้นะยอดผ้าป่าเนี่ยมีแฟนร่วมกันสมทบทุน
ทะลุถึงสองล้านบาททีเดียวโอ้โหเยอะมากเลยนะคะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะคะไปฟังพระอาจารย์
ท่านบอกให้ณเดชน์กับยาย่านะร่วมกันปลูกต้นไม้ด้วย
ต้นที่เลือกก็คือนะต้นพยอม
เหตุผลเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
ต้นพยอมนั้นเป็นต้นไม้ใหญ่ มีดอกสีขาวให้กลิ่นหอม

พระยอมนี่ก็คือไม่รู้ว่าคือพระเอกต้องยอมหรือเปล่า
แต่ว่าพระเอกเป็นผู้ชายพระเอกก็ต้องยอมเนาะ
แหมพระอาจารย์แนะนำดีดีนะคะ
พยอมคือให้ยอมเลยหรือเปล่าให้ยอมมีอะไรก็ยอม
ม ยอม เออนะคะ
แหมนะคะให้โอวาสเนี่ยถูกใจบรรดาแบบว่าผู้หญิงหลายคนเลยนะ
ดาวแฟนคลับนี่กรี๊ดกันกระจายใครเห็นคลิปนี้ก็กรี๊ดกันแล้วก็
ร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วยนะคะถือว่าเป็น
คู่จิ้นที่ไม่รู้ว่าจะกลายมาเป็นคู่จริงจริงหรือเปล่า
แต่เชื่อเหลือเกินว่ามีลุ้นแน่
นะคะยิ่งมีภาพหลายภาพเนี่ยตอกย้ำออกมาให้เราได้เห็นกันนะคุณนะ